เห็นเหนื่อยเมื่อยล้ากันแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวพาคุณชนะคุณนิวนาวคุณผู้ชมทางบ้าน
ไปร่วมกันรำไทยเก๊กกับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองหนองคายกันสักนิดหนึ่ง
เขาบอกว่าการรำไทยเก๊กแบบนี้เป็นการเสริมสร้างให้สุขภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงค่ะ
เออโหต้องบอกว่าเพลงเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับจังหวะการรำไทยเก๊กสักเท่าไหร่
ดูจะเป็นแบบ มันต้องเพลงอะไรล่ะงั้น กระบี่ไร้เทียมทานเหรอ

แต่นี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายตามนโยบายของรัฐบาลเลยนะ
ถูกต้องเมื่อวานนี้นายกตู่ก็ออกกำลังกายเตะตะก้อไปแล้ว
วันนี้มาดูผู้สูงอายุออกกำลังกายกันบ้าง
เพราะว่าสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเองค่ะ
ด้วยเหตุนี้แหละค่ะผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
เขาจึงรวมตัวกันออกกำลังกายบริเวณสวนสุขภาพชุมชนหายโศก
ข้างโรงพยาบาลจังหวัดน้องคายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง
พร้อมสู้กับอากาศที่แปรปรวนอยู่ในช่วงนี้
เขาบอกว่าช่วงเช้าเมืองหนองคายอากาศค่อนข้างจะหนาวเย็นค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

ค่อนข้างที่จะเย็นมากส่วนกลางวันโอ้โหร้อนจัดขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าอุณหภูมิสูงเกินสามสิบองศาเซลเซียสไปแล้ว

ก็แปรปรวนแล้วก็ป่วยง่ายด้วย
ก็เลยต้องมีการออกกำลังกายรักษาสุขภาพกันหน่อย
สำหรับการออกกำลังกายนะคะจะเริ่มต้นจากการรำไทยเก๊กก่อน
ตามมาด้วยการเต้นแอโรบิกเขามีเป็นสเต็ป
คือเริ่มแบบช้าก่อน วอร์มก่อนนะคะ ค่ะ
แล้วก็เต้นแอโรบิกก็คือประกอบเพลงไปด้วย
จากนั้นก็จะแกว่งแขนลดพุง และก็ปิดท้ายด้วยการเต้นบัสโลฟนะคะเป็นวัฒนธรรมการเต้นยอดฮิตของชาวลาว
รวมเวลาการออกกำลังกายทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมง ค่ะ
ชั่วโมงนี้ได้ออกหลากหลายท่า
หลากหลายเขาเรียกว่าอิริยาบทต่าง

ถ้ารำไทยเก๊กมันอาจจะน่าเบื่อไป
ขยับโยกย้ายกันหน่อยเต้นแอโรบิกก็มี
นี่ไงเพิ่มความสนุกสนานเข้าไป

ก็จะมีผู้สูงอายุรวมตัวกันออกกำลังกายกว่า สี่สิบ คนเลย
ยิ่งช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยมากถึงแปดสิบคนนะคะ

บางคนก็มีการชวนลูกชวนหลานไปออกกำลังกายด้วย
อย่างคุณชนะคุณนิวนาวไปออกด้วยกันได้นะคะ
นิวนาวทำหน้าตามนี่ดูคุณนิวนาวซะก่อน

เราต้องผ่อนลมหายใจเข้าลมหายใจออก
เป็นการฝึกสมาธิด้วย ได้กล้าม เนื้อด ไม่ใช่แบบ

ทำหลาย อย่าง แต่ไม่ได้ดีสักอย่างนึง โยคง โยคะคุณก็เล่น